เป็นไงบ้างคะพี่ ค่ะก็
การนอนเราให้ความสำคัญยังไงบ้างคะพี่ชม
สำคัญมากยิ่งตอนนี้เวลานอนหายากมาก
ก็การนอนที่มีคุณภาพก็ยิ่งสำคัญแหละ
ชั่วโมงนอนน้อยเนี่ยก็ต้องยิ่งทำ
ให้การนอนเนี่ยมันแบบว่าหลับลึกแล้วก็ได้ผ่อนคลายที่สุดเนี่ย
ก็เออคู่กันได้ด้วย

เหมือนเป็นคู่จิ้นได้เลยอะชู
ได้เหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอ
ค่ะก็ไม่หรอกจริงก็
ก็ทั้งด้วยเรื่องเพศด้วยเรื่องวัยอะไรอย่างนี้ด้วยไลฟ์สไตล์อะไรอย่างนี้
คือแต่ว่าคือจริงไม่ว่าเราจะทำอาชีพอะไร
อยู่ในวัยไหนหรือว่ามีไลฟ์สไตล์ยังไงเรื่องของการนอน

การนอนมันคือหนึ่งในสามของชีวิตเรา

ในการที่เราจะสู้ในวันต่อไปใช่ไหมคะ
ฝาก

แต่ว่าก็อาจจะยังไม่คุ้นหูคนไทยนัก

ฝากไว้ด้วยกันนะคะแล้วก็

ผลิตสินค้าที่เป็นโดยคนไทย
นะคะแล้วก็ ได้คุณภาพ

ออกขายแบบว่าหลายประเทศทั่วโลกเลย แล้วก็มาตรฐานการผลิตนี่ก็คือแบบว่าเรียกว่าเป็นประโยชน์
แล้วก็เรียกว่ามีอะไรที่

ก็ยางพาราก็เป็นยางพาราแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์
คือเรียกว่าสารเคมีน้อยที่สุด

หน่อยค่ะหลังจากกลับมาแล้วเป็นไงบ้าง

มันก็คงแบบสะสมอะไรอย่างเงี้ย เป็นเรื่องการพักผ่อนที่น้อย

แล้วก็เจออะไรนิดนึงมันก็จะแบบว่า

ค่ะ ไปที่โน่นหนักเลยเหมือนกัน ไม่ค่อยแทบมีเวลาพักเลย
ก็จริงก็มันก็ประมาณนี้แหละค่ะ

แต่ว่าปีนี้เราเรา

จริงด้วยตารางงานมันก็มีช่วงที่ได้พัก

อย่างคนอื่นเขาก็ไปไปชิลออกไปกินข้าวไปอะไรอย่างเงี้ยกันแต่เราก็ปั๊มนมอยู่ในห้องอะไรอย่างเงี้ย ปีนี้เป็นอะปีนี้ผลงานเป็นไงบ้างคะสำหรับเรา
ชมก็ชมก็พอใจนะไม่รู้คนอื่นพอใจหรือเปล่า

แล้วก็ทีมงานทุกคนที่ไปอะไรอย่างนี้
แฮปปี้กันก็เรียกว่าก็หายเหนื่อย

ชมไม่แน่ใจว่ามันเป็นอันเดียวกันกับที่

ด็กก่อน เราอยู่ที่ชุดอันดับหนึ่งนะ เดี๋ยวเดี๋ยว

คือ ชมมีโอกาสได้ดูคลิปอันหนึ่งเหมือน
แต่ว่าไม่แน่ใจว่าเป็นอันเดียวกันกับที่ทุกคนพูดถึงหรือเปล่า
แต่ว่ามันก็ไม่รู้ว่ามันคือสำนักไหน

แต่ก็ไม่ได้อยากจะแบบว่าดีใจ
ดีใจแบบไม่อยากจะดีใจเล่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ย อืม อย่างชุดเรา feedback ไหมคะพอเดินครบอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ feedback กลับมาเป็นยังไงบ้าง
จริง ทีมที่ไปอะไรอย่างเงี้ยอย่างหวานอะไรอย่างเงี้ยเขาไปเขาก็จะคอยเช็คอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้ว
แต่ว่าชมอาจจะแบบไม่ได้มีโอกาสแบบว่าเช็คเองโดยตรงอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเสร็จภารกิจอะไรอย่างนี้เราก็แบบว่าก็ต้องแบบทำงานต่ออะไร
ก็คือจะมีฟังจากทีมมาอีกทีนึง
แต่เราก็ไม่รู้ว่าทีมเราให้กำลังใจเรากันเองหรือเปล่า
เพราะว่าเห็นทุกครั้งพอเดินเสร็จทุกคนก็จะแบบว่า
ก็จะมีก็คือว่าเดินเสร็จเนี่ยชมนั่งรถจากที่พรมกลับไปที่โรงแรมอะไรอย่างเงี้ย
น้ำก่อนน้ำตัวนี้

อย่างตอนนี้ก็คือเหมือนแบบแฟนคงแฟนคลับที่นู่นก็เหมือนจะเยอะขึ้น
คือไม่กล้าเรียกเขาว่าแฟนคลับหรอกนึกออกไหม
เอาเป็นว่าเขาคงจำพอจำเราได้อะไรอย่างนี้มากกว่า
เรียกว่าแบบอุ้ยเป็นเป็นแฟนคลับอะไรขนาดนั้นอะไรเงี้ย อันนี้เป็นปีแรกนะคะที่แบบว่ามีคนมาเรียกมาตามกรี๊ดเราอย่างเงี้ยค่ะพี่ชม ก็ก็
เป็นปีแรกที่แบบเห็นชัดเจนขนาดนี้เลย
แต่ส่วนมากถ้าปีก่อนคนเรียกชื่อก็จะเป็นเป็น
นักข่าวเป็นช่างภาพเป็นอะไรอย่างนี้มากกว่า

ซึ่งเป็นครั้งแรก ในพื้นที่สื่อเองเราก็เหมือนลองได้เหมือนกันสำหรับช่างภาพ

พี่ชมขออนุญาตถามกระแสแล้วกัน
เบียร์เธอถามปุ๊บพี่ชมไอตลอด
มีพ่นไฟ
รวบรัดเนอะ รวบรัด
เอาเรื่องพี่เจนนี่วุ้นเส้นละกันที่เหมือนโดนไปแล้วก็โดนกระแสไม่ค่อยดีอย่างนี้
พี่ชมจะให้กำลังใจอะไรยังไงไหมคะ เออ

เราอยู่ในสังคมที่เรามีสิทธิ์ที่จะออกเสียงอะไรอย่างนี้
แต่ว่าชมว่าเราแสดงความคิดเห็นโดยที่เราไม่ต้องดึงกันลงมาก็ได้
ชมว่าชมขอพูดแค่นี้แหละในในส่วนของเรื่องของการใช้โซเชียลมีเดียอะไร
คือโอเคเราอยู่ในโลกที่เปิดแหละ
ทุกคนแบบว่ามีความคิดเห็นมีอะไรอย่างนี้เป็นของตัวเอง
แต่ว่าอย่างที่ชมว่าเราไม่ต้องดึงเขาลงมาก็ได้นะคะเราใช้
เราใช้คำพูดหรือว่าแสดงความคิดเห็นในขอบข่ายที่มันพอเหมาะพอควรก็พอ
ชมว่า ไปที่นู่นได้มีโอกาสเจอกันบ้างไหมคะ

ในฐานะของคนที่ไปมาตลอด
อะไรอย่างเงี้ย

มันแล้วแต่แล้วแต่คนคนมองไง

ที่เราได้เห็นคนไทยใน

คิดยังไงให้
นี้ดีกว่า โอ้ย

เราแบบแสดงความคิดเห็นกันใน

แล้วก็การวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย
มันง่ายกว่าการที่คนเขาเตรียมตัวไปเยอะมาก
คนที่ไปทำงานหรือว่าทำงานแต่ละชิ้นออกมาเนี่ย
มันผ่านการคิดผ่านการวางแผนการไต่ตองการแบบอะไรอย่างนี้เยอะแยะ
แต่ว่าการที่เราตั้งคำถามว่าทำไมคนนั้นไม่ทำอย่างนั้น
ทำไมคนนั้นไม่ทำแบบนี้อะไรอย่างนี้
หรือว่าทำไม่ถูกใจเราอย่างนั้นอย่างนี้อะไรอย่างนี้
คือการถามว่าทำไมอะไรอย่างเงี้ยมันง่ายกว่าคนที่เขา คนที่เขาทำตรงนั้นมากอะไรอย่างเงี้ย
ก็อันนี้เข้าใจอยากจะบอกว่าเข้าใจ
คือรู้แหละว่าเราเป็นคนของประชาชนเราเราเราเราก็ต้อง โดนวิพากษ์วิจารณ์อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ก็คิดว่าจะไม่ห่างเท่านี้อีกแล้ว
ถามว่ามันเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องไหม
ก็ถูกแล้วล่ะที่เราเลือกแบบนี้
แต่ว่ามันก็คิดว่าคงไม่มีภารกิจอะไรที่จำเป็นต้องห่างขนาดนี้แล้ว
ถ้าเป็นไปได้อะไรที่ไม่หนักหนาก็จะตุเลงกันไปด้วยกัน
นี่แหละ พยายาม FaceTime หรือไลน์ ก็จะมี
ก็จะมีเวลาที่แบบว่าเราได้อยู่คนเดียวในห้องอะไรอย่างนี้
ก็จะโทรหา เด็กๆเป็นไงคะน้อง

ใช่เขาก็เล่นอะไรของเขาตามปกติ

โอ้ยมีตั้งแต่ นั่งรถออกจากบ้านก็แบบ
ว่าก็แบบก็คิดถึงแล้ว
คือจริงชมก็ไม่ได้ห่วงเรื่องทีม
คือชมโชคดีว่าชมมีคนช่วยที่โอเค

กลับมาเด็กเป็นไงคะร้องใส่แม่
ก็ไม่ได้ถึงกับร้องนะแต่เขาก็แบบยิ้มดีใจ

สามสิบกว่าถึง โอเคขอบคุณจ้า โอเคนะ
ไอยังไม่ได้ เป็นไข้ไม่มีไข้แต่ ไม่เอา พี่ชมพูดไม่ไหวแล้วค่ะ ชมจ๋าพี่ขอด้วย พี่ชมกล้องนี้นะคะ
พี่ชมค่ะ
พี่จำต้องกันได้ค่ะ

จงนอนให้เต็มอิ่มเสีย

น้อยเขาก็ยังได้ขึ้นเลขสามอย่างพวกเราสิคะ
จะรู้เลยว่าเราจะต้องนอนเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็อย่างที่บอกคือทั้งสองคนนี้ก็บอกเลยว่าการนอนเป็นสิ่งสำคัญ การเลือกผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการนอนสำคัญแค่ไหน สำหรับชมพู่เอง
จริงๆเขาบอกว่าคนเราใช้ใช้เวลาในในชีวิตไปกับการนอนเนี่ยเยอะพอสมคว
เพราะฉะนั้นก็มันก็ต้องสำคัญแหละ
เพราะว่าเราก็ต้องเลือกแหละว่าเราจะเอาหนึ่ง
แล้วก็อย่างอย่างที่ชมบอกคือว่ามันมันส่งผลกับอะไรหลาย ๆ อย่าง
เงี้ยเหรอ แน่นอนครับผม ก็

นิ่มออกนะครับผมแล้ว ก็ แล้วถ้าเกิ อ่า
แต่ว่าถ้าเกิดที่นอนเวลาเรานอนลงปุ๊บ
คือเวลาเรายืนนะครับผม

อย่างชมพู่เองมีผลิตภัณฑ์หรือว่ามีตัวไหนที่แบบ
ตัวชอบเลย ตัวโปรดในใจเลย

อะไรเงี้ยที่เกี่ยวกับเรื่องของสรีระแล้ว

เจ๊อาจจะไม่เข้าใจ มันคืออะไรเหรอคะทำไมคะมันที่นอนมันมีการแบ่งแยกด้วยเหรอคะว่าสนไม่สน

ไม่สักเคหมาย
ซากถ้าสมมติว่า
ก็จะไม่ตื่น
ก็จะไม่ตื่น
ไอศักดิ์วราคา
แข็งแรง

และต้องแรกพื้นทาง
ที่ไม่มีใคร
แข็งแรก
ให้เจ้าหนู

หมดลม

คิดใจ
แรกแล้ว